ผมว่าคุณหิวผมจะพาคุณไปทานอูนิ

มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปซื้อมาจากร้านขายของญี่ปุ่นชื่อดัง
กินไปปุ๊บมันบูดท้องเสียเลย
ไปดูหน่อยฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง

เตือนสำหรับคนชอบอูนิแบบนี้
เรื่องมีอยู่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยลองซื้ออูนิจากร้านดังไปกินแล้วรอบหนึ่ง
มันก็ปกติดีนี่นะตัดสินใจซื้ออีกครั้งหนึ่งนะ
ด้วยความที่ชอบอาหารญี่ปุ่นก็คือชอบอูนิกอยู่แล้วคือไข่หอยเม่น
ก็เลือกซื้อมาเป็นแพ็คขนาดหนึ่งกิโลกรัมก็ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แพงนะบอกเลยอูนิเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จำนวน สอง กล่องรวมเป็นเงิน สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะฮะ
พอกลับไปถึงบ้านเปิดกินคำโตใส่ปากใส่ข้าวร้อนกับสาหร่าย
สรุปพีคคือเฮ้ยทำไมมันเปรี้ยวอะ
เนี่ยดูข้างล่างรู้เลยค่ะสีเนี่ยไม่ใช่เลยนะมันจะต้องเป็นสีเหลืองแบบเหลืองสด
มันจะต้องไม่เข้มไม่ดูเป็นสีเหลืองช้ำ
แต่กินเข้าปากไปแล้วกินไปแล้วมันเปรี้ยวมันเสียก็เลยลองแกะอีกกล่องหนึ่งดู
เอ้ามันก็เสียเหมือนกันนี่นะ นะฮะหลังจากนั้นเธอก็ ท้องเสียและลมพิษขึ้นนะครับโอ้โห ว้าย

เป็นปื้นเป็นผื่นแบบนี้ท้องเสียมากเลยลมพิษเหอะทั้งตัว
แน่นอนครับสุขภาพเสียเสียใจเสียความรู้สึ
เพราะว่าตอนไปซื้อก็เช็คแล้วนี่มันยังไม่หมดอายุ
ในสลากมันหลายวันเหมือนกันนะ

ผู้หญิงคนนี้ก็ติดต่อไปยังร้านดังกล่าวต้องการจะขอเงินคืน
แล้วก็ค่าชดเชยแต่ร้านแจ้งกลับมาว่า
จะคืนเงินให้เฉพาะแค่ค่าอูนิเท่านั้น
แล้วต้องรับเป็นเงินสดที่ร้านเองไม่สามารถจะโอนให้ได้
ส่วนค่ารักษาเนี่ยยังไม่รู้ต้องรอถามผู้จัดการร้านซะก่อน
ใครจะไปซื้ออาหารแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วย

กับแบบฟรีสก็คือแช่แข็งมา
ฟรีสเนี่ยรสชาติมันจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัด
ถ้าสดมันจะหวานถ้าฟรีสเนี่ยมันจะติดขมติดนิดนึง

มันก็เลยอาจจะแบบมีโอกาสเสียได้
แฟนพันธ์แท้อูเนก็ต้องระวังด้วยนะคะ